ดูตรวจผลสลากลอตเตอรี่หน้าสองคุณตรวจกันหรือยัง

มาว่างวดหน้ายังมีเสมอ
ดิฉันซื้อเลขหนึ่งหกในเลขวันครู
ที่เขาบอกว่าเป็นเลขดังเลขฮอตเลขฮิต

อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ได้แค่หก

แปด นั่นสิคะ ผมเฉียดมากผมซื้อหกเก้าและซื้อ
หกเจ็ด โอ้โหคุณจะเว้นหกแปดทำไม จริงเลยนะ

เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีใหม่กันตั้งหลายคนนะฮะ
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่กันเลยดีไหม
ดีเลยค่ะ อ้าวไปที่ใครก่อนดีนี่คนนี้ก่อนเลยนะครับ
เศรษฐีใหม่คนแรกนางสาวนุจรินโบขุนทศอายุ ยี่สิบห้า ปี
เบนเจอร์เพศแต่ว่าโอ้โหโชคดี

พาครอบครัวทั้งคุณตาคุณยายน้าชายแล้วก็ลูกสาว

ผมอยากครอบครองจังเลยใบแบบนี้
จำนวนสองใบนะครับขึ้นโรงพักด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา

เพราะเป็นเศรษฐีใหม่รับเงินไป สิบสอง ล้านบาทนะครับ
คุณน้องนุจรินเป็นคุณน้องเลย
คุณน้องนุจรินบอกว่าไม่ค่อยอยากเป็นข่าว
คือเธอเป็นแม่ค้าผลไม้ขายตามตลาดนัดทั่วไปแล้วครับ
ก็ชอบเสี่ยงโชคแต่ละงวดก็ซื้อลอตเตอรี่ห้าถึงสิบใบ
ก็ถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวมาบ้างแหละครับ
มางวดนี้โอ้โหซื้อล็อตใหญ่ฮะซื้อเก้าใบ
หลังจากทำบุญปีใหม่และขอโชคแม่ตะเคียน
ที่วัดคลองนาดีอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละครับ

ตอนนั้นขอพรแค่เลขท้ายสามตัวพอนะเจ้าแม่

จากนั้นก็กลับมาจากขายผลไม้ตามปกติ
บังเอิญครับเหลือไปที่แผงลอตเตอรี่
ไปเห็นเลขเจ็ดสี่บนลูกแตงโมของแผงข้าง ๆหรอเดี๋ยวนะเจ็ดสี่บนแตงโม เออ คือเขาเขียนราคาหรือยังไงเนี่ยงง แผงผลไม้ ยังไม่ทันไปถึงแผงลอตเตอรี่ อ่าไม่รู้เหมือนกันมันแวบแวบแวบแวบขึ้นมา

คุณเคยไหมล่ะเวลาที่คุณไปแผงลอตเตอรี่
แล้วบางใบมันเหมือนลอยขึ้นมาสะดุดตาคุณเลย

ใบนั้นมันลอยขึ้นมาเลยมันพุ่งขึ้นมาเลย

เราก็เลยไม่เข้าใจ feeling ว่ามันเป็นยังไง โอ้โหนี่เขา
เจ็ดสี่บนแผงแตงโมแล้วมีอะไรอีกไหม
แผงแตงโมแล้วก็ลูกสาวตัวน้อย
ยังถ่ายอุจจาระบนรถทะเบียนเลข
ทีนี้ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดสี่มาสองใบ

ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เงินที่ได้มาแบ่งใช้หนี้ค่างวดรถ
หนี้ทั้งของตัวเองแล้วก็ของแม่นะครับ
พ่อแม่สามีแล้วก็ตากับยาย
แล้วก็นำไปทำบุญเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วก็จะยังเป็นแม่ค้าขายผลไม้ต่อไปนะฮะ

ที่เจ้าแตงโมเจ็ดสีเนี่ย

ใช่ค่ะนี่ถูกสิบสองล้านนี่เรามีหลายรายเลยนะ
เมื่อกี้ที่โคราชไปแล้วใช่ไหมดิฉันพาไปดู
อยู่ที่อุบลค่ะอุบลราชธานี

นายทิพากรบุญเจือเป็นพนักงานขับรถ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี

ยินดีค่ะเพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไปสิบสองล้าน

ลงบันทึกประจำวันที่โรงพักเดชอุดมนะคะ
ซึ่งทางคุณทิพากรเขาก็บอกว่า
เมื่อวันครูเนี่ยนะทางสำนักงานเขาจัดงานวันครู
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าเดินมาขายลอตเตอรี่

ทีนี้ก็ถามไงว่าพี่ทิพากรทำไมถึงเป็นเลขนี้
เขาบอกว่าฝันเห็นคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
มายื่นสร้อยคอมายื่นเครื่องประดับให้มากมาย

ทีนี้เงินที่ได้มาก็จะเอาไปทำบุญจะไปใช้หนี้สินต่าง
แล้วก็เก็บไว้ใช้จ่ายต่อไป
ยินดีด้วยนะคะครับ มีอีกคนหนึ่งถูก สิบสอง ล้านเหมือนกัน อยู่ที่นครสวรรค์นะคะ ค่ะ
นั่นคือนายมานิดวันรหัสค่ะ
เป็นลูกจ้างอบจนครสวรรค์นี่นะคะ

โชว์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลบอกว่ารับไปเลยหน่อสิบสองล้าน
คือตอนแรกนะจะพาเมียเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักเมืองนครสวรรค์

เพราะมีคนโทรมาสายแทบไหม้อะ
เขาก็กลัวว่าคนคงต้องมารอต้อนรับแสดงความยินดีแน่เลย
กลัวจะไม่ปลอดภัยงั้นก็เดี๋ยวไว้ก่อนนะคะ
แต่ทีนี้เล่าถึงที่มาของเลขนี้ที่เขาซื้อ
คือลอตเตอรี่คู่นี้นะคะ

หยิบมาจากแม่ค้าลอตเตอรี่ที่เร่ขายในสารกลางจังหวัด

พ่อก็ลูกซื้อให้เด็กซื้อให้หวังจะมีโชค

ตอนเด็กพวกเราก็ถูกแม่ใช้ตลอดเลย
ใช้ไปตลาดไปซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อย

ส่วนใหญ่ไม่ถูกร้อยละเก้าสิบเก้า นั่นไง
แต่น้องคนนี้ลูกสาวเขาเนี่ยทำให้ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลย

แล้วอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยนะสามีภรรยาคู่นี้

แต่พอเขารู้ว่าถูกเนี่ยพอเมียบอกว่าถูกปั๊บ
เขาถ่ายรูปส่งไลน์ให้เพื่อนก่อนไง
ก็เลยแบบอุ้ยไลน์มาโทรมา

ถ้าคุณจะถูกลอตเตอรี่สักหลักล้านแบบนี้

ก็ต้องคิดกันหน่อยแล้วกันนะ

เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกนะคะยินดีด้วยค่ะ

ไปที่นี่กันบ้างครับชัยภูมิครับ
นายเลไรเลิศพุษาผู้ใหญ่บ้านหัวสะพานหมู่เก้า
ตำบลวังตะเข้อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ

รับไปเลย สิบสอง ล้านจากลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ
ก็ได้ขึ้นโรงพักวังตะเข้ลงบันทึกประจำวันไว้
ก่อนที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมนครเพื่อขึ้นเงินรางวัลนะครับ
พ่อผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบอกว่าได้ไปถวายช้าง
ในงานฉลองอนุสวรีเจ้าพ่อพญาแล
จุดทูปขอพรให้เจ้าพ่อดนบาดาลให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

แล้วก็เลยซื้อลอตเตอรี่มาสองใบ
ไม่คิดว่าเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหสิ่งที่ลูกขอเนี่ยเจ้าพ่อให้นะครับ

สำหรับเงินที่ได้แน่นอนครับ
เอาไปใช้หนี้และเอาไปทำบุญ
แบ่งให้ลูกและเก็บไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตด้วยนะครับ
ทีนี้ดู สิบสอง ล้าน สิบสอง ล้าน สิบสอง ล้านไปแล้วใช่ไหม
มาดูหกล้านบ้างค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ชัยภูมิ
ก็อีกคนนึงเนี่ยนะคะก็คือเป็นคนดวงเฮง
นายประกอบพันธ์สายออายุเจ็ดสิบสามปี
นี่ค่ะคุณตาถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท
ก็เอาลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวัน
ที่โรงพักจตุรัสที่จังหวัดชายภูมิเอาไว้
คุณตาประกอบก็เล่าให้ฟังบอกว่าตาฝันถึงแม่

แล้วก็มาบอกเลขกับตาบอกแค่ตัวเดียวนะ
แต่ตาเองตีความให้เป็น
ตาตียังไง ตาตีเก่งนะ

เสร็จแล้วก็ไปหาซื้อที่ไปหาซื้อที่ตัวอำเภอ
ปรากฏว่าที่ตัวอำเภอเนี่ยเหลือเลขท้ายเจ็ดสี่แค่ใบเดียว
แล้วพอมารู้ว่าถูกรางวัลก็ดีใจมากเงินเนี่ยเดี๋ยวตาจะเก็บไว้ใช้หนี้
จะให้ลูกหลานจะเก็บไว้ใช้จะเก็บไว้ทำบุญต่อไปนะคะชัยภูมินี่สองรายแล้วนะ
ใช่ฮะ ดีมากเลยนะอีกคนนึงค่ะไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ถูกเอง
คนที่ว่านี้ก็คือนางปรานีเสงี่ยมงามอายุหกสิบสองปีนะคะ
ไว้ที่โรงพักศรีราชาแล้วก็รีบกลับบ้านเลยนะคะ
เธอบอกว่าตระเวนขายลอตเตอรี่ในพื้นที่ตำบลศรีราชาจนถึงช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เลยอะ
ยังไงก็ขายไม่หมดมันเหลือเลขไม่สวยพี่เขาบอกแบบนั้น
พยายามเรียกขายพยายามชวนคนซื้อก็ไม่มีใครซื้อก็เลยเอ้างั้นเก็บเอาไว้ลุ้นรางวัลเองแล้วกัน
คิดว่าขาดทุนแน่เลยคิดในใจแต่ท้ายที่สุดอ้าวคนจะโชคดีนะคะคุณผู้ชม
ลอตเตอรี่ใบนี้ก็เลยเป็นของแม่ค้าถูกรางวัลที่หนึ่งรับหกล้านไปเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับอ้าวยังไม่หมดกันนะฮะคนดวงดีเยอะเลยนะครับอ่า
นี่ฮะเขาบอกว่าคนตายให้โชค ถูกรางวัลเลขท้ายกันยกครอบครัวเลย
โดยที่งานสวดพระอภิษฐรรมศพนายวิทยาพันธ์ปัญญาที่บ้านเล็กที่ สามสี่หก อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
ญาติญาติเปิดเผยนะครับว่านำอายุของนายวิทยาไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าเมื่อผลสลากออกมาช่วงเย็นก็พากันเฮลั่นบ้าน
เพราะเลขท้ายสองตัวออกหกแปดตรงกับอายุของคุณลุงวิทยาที่เสียชีวิตพอดีนะครับ
งานนี้ก็เลยพากันได้เงินไปทั่วหน้าเลยนะครับ
ยังมีค่ะแต่ว่าเป็นคนในวงการบันเทิงนะคะ
พูดถึงคนที่ถูกรางวัลบ่อยนี่นึกถึงคุณเฟี้ยวฟ้าว
คุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นี่แหละค่ะ
เคยมาออกรายการเรื่องนี้ต้องขยายดิฉันก็เคยสัมภาษณ์เขานะ
เขาบอกว่าเขาจะเห็นเลขแบบลอยมาช่วงใกล้

ว่าถูกเลขท้ายหกแปดเนี่ยเรียงเป็นแผงแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็เขียนว่าเปิดศักราชปีใหม่หกสาม
ทำบายสีจัดพิธีไหว้ครูที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพ
ประธานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่
ประดิษฐานพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้าเกือบสิบวัน
ได้เกิดปฏิหารท้องฟ้าเปลี่ยนสีหลายคนเห็นพญานาค
และทำให้ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายหกสิบแปดจำนวนห้าสิบใบ
โอ้โห รับเงินไปหนึ่งแสน
เฟี้ยวฟ้าวเนี่ยนะเขาบอกตลอดเลยว่า
เอาจริงนะอิมเนี่ยนะอิมถูกตลอด
ทุกครั้งที่อิมถูกนะนะอิมไม่เคยเอาเงินมาใช้เลย
แต่อิมเนี่ยตั้งใจไว้แล้วจะไปทำบุญแล้วเนี่ย
เขาก็มีเงินทำบุญเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว งวดจริงอะ ใช่ เป็นแบบบุญต่อบุญนะ โอ้โหโชคดีจริงๆนะคุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างเอาไว้ละกันส่วนอีกคนนึงนะคะ
เป็นที่รู้จักกันดีพี่สุนารีราชศรีมานี่เอง
โชว์เลยค่ะลอตเตอรี่บอกว่าถูกเลขท้ายหกแปดถึงแปดสิบใบ

แล้วก็โพสต์คลิปถือลอตเตอรี่ ลงอินสตราแกรมส่วนตัวครับ
แล้วก็มีข้อความแฮชแท็กเย่เย่เย่เย่
สมใจอีแหลมแล้วพ่อ พ่อมาจนได้เลขพ่อมาจนได้นะคะ
โดยพี่สุนารีบอกว่าซื้อเลขสี่หกแปดซึ่งเป็นเลขท้ายปีเกิดของพ่อ
คือตามมาทุกงวดนะคะแล้วสุดท้ายก็รับไปในงวดนี้แปดสิบใบ
เงินหน่อหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ครับโอ้โหส่วนเลขท้ายต่อเนื่องนะฮะสองพาราดอกก็โพสต์ภาพถือลอตเตอรี่
เลขท้ายหกแปดนับสิบใบลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
คุณสองก็โพสต์ข้อความไว้แบบนี้งวดนี้เบาพักบ้างไกลบ้าง
นับแล้วน่าจะเกินสิบใบครับพี่สองเราก็รับไปอย่างน้อย
บาทอย่างแน่นอนแหมหกแปดนะฮะ
ใครถูกก็ถือโชว์กันเลยนะเมื่อวานผมที่ซื้อไปหกเก้า
ผมถูกผมก็ขยำทิ้งเลยนะนะฮะ
ปิดท้ายกับคนโชคดีพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยบ้าง
เจ้าพ่อโพสต์เลขที่มีคนติดตามจำนวนมาก
แต่ละงวดก็ลงทุนไปนับร้อยใบนะครับถูกบ้างไม่ถูกบ้างแหละ
แต่มางวดนี้พี่มนต์สิทธิ์ถูกครับแต่เป็นเลขหน้า
คราวนี้เป็นเลขหน้าสามตัว ศูนย์ศูนย์สี่ ถูกห้าใบครับ ค่ะ
แล้วก็พี่มนต์สิทธิ์ก็โพสต์ข้อความว่าถูกพอหอมปากหอมคอเด้อ
ไปเดินซื้อเพิ่มแถวสะพานควายเมื่อเช้านี้
พศเกิดศูนย์เจ็ดไม่ได้เลยแต่มาได้เลขหน้าแบบนี้

ซื้อแถวสะพานควายบ้านดิฉันทำไมดิฉันไม่ซื้อ
ต้องถามตัวเองก่อนคุณชิสา

คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาเยอะเลยนะครับบอกว่า
คุณแม่หมายตรวจล็อตเม็ดแล้ว

คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง จ้า